วันนี้เริ่มต้นข่าวเย็นไทยรัฐก็ไปดูภารกิจนายกรัฐมนตรีเลยหน่อยดีกว่านะคะ
เพราะว่าวันแรกเลยค่ะที่เข้าธรรมเนียบรัฐบาลก็ไปตั้งแต่เช้าตรู่คุณผู้ชมค่ะ
ผู้สื่อข่าววันนี้ก็ตามนายกรัฐมนตรีคือตามรายงานเนี่ยบอกว่าออกจากบ้านตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงสิบเจ็ดนาที
ครับแล้วไปถึงหรือเปล่าไปถึงกี่โมงไม่รู้
ก็ ใช้ใช้เวลาไม่นานนะ ใช่ ไปถึง ตอน เจ็ดโมงสามสิบแปดนาที ก็ไม่ นาน เห็นบอกว่าประมาณ ยี่สิบนาที นะครับไปเช้าไงโอ้โหนี่จะ
นี่จำได้เป๊ะๆขนาดนี้ เขาบอกมาเขาบอกมา ก็จะสังเกตว่าก็มารถคันที่เมื่อวานนี้เป็นประเด็นนั่นแหละ
ตกลงลูกสาวซื้อให้นะคะเนี่ยค่ะก็มาทำเนียบรัฐบาลนะคะ
คือวันนี้ทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนรวมถึงคณะทำงานของคณะรัฐมนตรี
ก็จะทยอยเดินทางเข้ามาปฏิบัติงานแล้วแหละก็จะเรียกว่าเป็นการทำงานวันแรกก็คงไม่ผิดนักนะคุณกาย ครับ
เห็นบอกมีบรองนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางมาด้วยใช่ไหมฮะเดินทางมานะมี๖ท่านด้วยกัน
ตามภาพเลยเนี่ยคุณอนุทินนะครับ ข้างๆคุณอนุทินคือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ทั้งสองท่านนอกจากเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วย
ใช่ค่ะ นะครับหลายคนก็เนี่ยเดินทางเข้ามา
คือพอไปถึงเนี่ยเขาก็เชิญขึ้นไปพักผ่อนกันก่อนนะคะบนตึกไทยคู่ฟ้าในตึกนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็มารวมตัวกันสักการะพระพรมที่ยอดตึกไทยคู่ฟ้า
มีการถวายพวงมาลัยดอกดาวเรืองสีเหลืองเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นภาพภาพจำของรัฐบาลแต่ละคณะ
หลังจากนั้นก็จะทักทายกับสื่อมวลชนละนี่ค่ะ
เพิ่งสังเกตว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาขึ้นไปไหว้พระพรหม
นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมตอนที่มีรองโฆษกหญิงสามคน
ที่ทำงานกับคุณประยุทธ์นะครับแล้วเขาถ่ายภาพร่วมกัน
ตอนนั้นมีคุณรัชดาธนาดิเรกเนาะนะครับมีคุณไตรสุรีแล้วก็มีคุณทิพานันท์
ก็ขึ้นไปถ่ายรูปร่วมกันบริเวณจุดนี้เหมือนกัน

ใช่ ค่ะ อ๋อนี่ ก็ได้เห็นภาพชัดๆอีกทีหนึ่งคือตอนที่นายกขึ้นไปไหว้นะฮะ นะครับ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินลงมาพร้อมกับรองนายก
คราวนี้ก็ไปนั่งแล้วค่ะไปนั่งที่ห้องทำงาน
คือคาดว่าเป็นการเอาเลิกเอาชัยคือนั่งเป็นพิธีก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการลงมาสักการะพระภูมิเจ้าที่

วันนี้ก็เป็นบรรยากาศของความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
คือนายกเนี่ยพอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะก็ขอพร
แล้วก็หันมาพูดกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกสบายใจนะคะ
วันนี้ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องบ้านเมือง
ในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภัยเศรษฐกิจภัยสังคม

แล้วก็บอกว่าเตรียมนโยบายเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ทำตามประเพณีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็นำคณะรัฐมนตรีเข้าตึกบัญชาการ
เพื่อประชุมคณะรัฐมนตรีตอนเก้าโมงเช้านะคะ
โดยวาระการประชุมในวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นการพิจารณา
จัดทำคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภา
แล้วก็เป็นการมอบแนวทางการทำงานในส่วนต่างค่ะ
ก็เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการแล้วกันเนาะนะครับ
หลังจากเข้าพิธีถวายสัตว์ไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็
แต่วันนี้เป็นนัดพิเศษนะครับคุณเศรษฐาก็เป็นนายกนั่งหัวโต๊ะเป็นครั้งแรก
อย่างเป็นทางการ มีหลายคนพูดนะครับเรื่องของนโยบายหลังจากนี้
อะไรบ้างที่เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับค่าครองชีพอะไรต่าง
หลังจากนี้นับไปก็ประมาณหก ห้าหกเดือนโดยประมาณ
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่หลายคนตั้งคำถามว่าเป็นเทคนิคในการหาเสียงหรือเปล่า
คือเรื่องของค่ารถไฟฟ้านะฮะที่บอกว่า ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยนะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
รัฐบาลนั้นจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนไหมจะทำได้จริงหรือเปล่า
จนล่าสุดวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนั้นบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอนฮะ
แต่ว่าอาจจะใช้เวลาประมาณสองปีนะครับ
โดยทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับเปิดเผยหลังประชุมคอรมอนัดพิเศษ
เป็นการพูดคุยครั้งแรกบอกว่ายังไม่ได้สั่งการอะไร
แต่ได้ให้แนวทางการทำงานนะครับยึดหลักกฎหมาย
ให้ดูเรื่องการจัดสรรงบประมาณให้ดี
แล้วก็ย้ำว่าต้องให้เกียรติข้าราชการเวลาสั่งการครับ
เพราะว่าข้าราชการนั้นเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ
ส่วนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ต้องเป็นธรรม

สำหรับการประชุมคอรมออย่างเป็นทางการนัดแรกครับ
จะเกิดขึ้นวันอังคารหน้า สิบสาม กันยายนนี้นะฮะ
นอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ
ชี้แจงกรณีในคำแถลงนโยบายครม.เนี่ย
ไม่มีนโยบายปรับค่าโดยสารรถไฟฟ้า

โดยบอกว่าในเอกสารเป็นคำแถลงกว้างๆซึ่งรัฐบาลนั้นจะดูแลการคมนาคมขนส่งทั้งหมด
สำหรับรถไฟฟ้าครับต้องเชื่อมต่อทุกสายใช้บัตรใบเดียว
ซึ่งจะต้องพิจารณาว่าค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมนั้นควรจะเป็นกี่บาท
และต้องใช้งบประมาณในการชดเชยเท่าไหร่นะฮะ
ซึ่งต้องใช้เวลาพูดคุยกับหลายหน่วยงานครับยืนยันว่าเดินหน้าทันทีนะฮะ

จึงรุ่งเรืองกิจนะครับรับผิดชอบเรื่องของรถไฟฟ้าโดยตรงนะฮะ
แล้วก็เพื่อไทยเนี่ยนะครับมีทั้งคุณสุริยะเลยนะ
ที่เป็นว่าการแล้วก็มีช่วยว่าการคือคุณมณพรเจริญศรีอีกหนึ่งท่านนะครับ
คุณสุริยะเนี่ยบอกนักข่าวว่านโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้น
เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาครับคาดว่าไม่เกินสองปี
เพราะว่าต้องมีการคุยกันหลายหน่วยงานนะฮะ
เหตุที่ไม่ได้ใส่ในคำแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
เพราะเป็นเพียงส่วนย่อยของนโยบายใหญ่ด้านระบบคมนาคมขนส่งครับ ไม่น่าจะเกินสองปีครับ กรอบนี้ในรัฐบาลเพื่อไทยอะฮะเราได้ใช้ ยี่สิบ บาทกันแน่นอนใช่ไหมครับ โอ้แน่นอนแน่นอนครับภายในสองปีครับผมบอก
คำแถลงนโยบายเนี่ยเราเราจะมีพูดถึงเรื่องของระบบโลจิสติก
เรื่องการขนย้ายประชาชนนะครับการเคลื่อนประชาชน
ซึ่ง ไอ้ตรงนโยบาย รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทมันเป็นส่วนหนึ่ง
ซึ่งผมก็เพียงแต่จะไปอธิบายให้ฟังว่า เรามี ความตั้งใจที่ทำ
แต่คงไม่ได้ไปเขียนว่านโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท
เพราะมันแค่เป็นส่วนย่อยของนโยบายใหญ่
คุณผู้ชมครับคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรี
คือเขาจะมีการแถลงต่อรัฐสภานะครับในที่ประชุมรัฐสภา สิบเอ็ด กันยายนนี้
ก็กำหนดนโยบายเอาไว้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะมีอยู่ห้าอย่าง
ข้อแรกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ข้อที่ห้านั้น
คือเป็นสิ่งที่หลายคนจับตานะคือเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูลที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ
แก้ตรงไหนยกร่างใหม่สสรที่มามาจากไหนเลือกตั้งไหมนะครับ
แก้ครบทั้งฉบับไหมนะฮะมีหมวดไหนไม่แตะอะไรต่างไหมเนี่ยนะฮะ
อันนี้ก็เศรษฐกิจ สอง แก้ปัญหาหนี้สินครับภาคการเกษตรธุรกิจประชาชนลดราคาพลังงาน
อันนี้เราพูดไปแล้วนะฮะไฟฟ้าก๊าซน้ำมันนะครับกระตุ้นการท่องเที่ยว
ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีก็พูดนะเรื่องของการเรื่องของการให้วีซ่านะฮะ
เป็นวีซ่าฟรีให้กับบางประเทศนะฮะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะครับ
แล้วก็จัดทำรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่
มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบถึงฐานรากทั่วทุกพื้นที่
ขณะที่รัฐบาลครับจะได้รับผลตอบแทนกลับคืนในรูปของภาษี
ซึ่งนายกประกาศเอาไว้แล้วว่าจะเริ่มโอนสิทธิ์การใช้เงิน
ในช่วงไตรมาสแรกก็คือสามเดือนแรกของปีหกเจ็ดนะฮะ
นโยบายแก้ปัญหาหนี้สินครับรัฐบาลนั้นจะพักหนี้เกษตรกร
ในรายที่คุณสมบัตินั้นตรงตามเงื่อนไขครับแล้วก็มีมาตรการประคองภาระ
หนี้สินต้นทุนทางการเงินสำหรับภาคประชาชน
แล้วก็ยังมีนโยบายลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะฮะรัฐมนตรีพลังงานนะครับจากพรรค
รวมไทยสร้างชาติซึ่งก็คือคุณพีรพันธ์นั้นก็พูดเอาไว้
ก่อนหน้านี้เรื่องของการประชุมคอรมอลนัดแรกแล้วก็จะคุยเรื่อง
ทีครับหลังการประชุมนัดแรก นอกจากนั้นจะมีการปรับโครงสร้าง
การใช้พลังงานของประเทศนะครับส่งเสริมพลังงานสะอาดพลัง
งานหมุนเวียนเร่งเจรจาการใช้พลังงานในพื้นที่อ้างสิทธิ
กับประเทศข้างเคียงและก็สำรวจแหล่งพลังงานเพิ่มเติม
ขณะที่นโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวรัฐบาลปรับปรุงครับ
ขั้นตอนการขอวีซ่าและยกเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมวีซ่า
ครับโดยนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศเป้าหมายนั้นนะฮะก็จะ
มีการช่วยเหลือเรื่องนี้เป็นพิเศษจะมีการจัดทำครับเป็น
และนโยบายข้อสุดท้ายจัดทำรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย
น่าสังเกตนะฮะว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้กำหนดว่าสสรนะฮะหรือ
สมาชิกสภาร่างรัฐมนูลนั้นนะครับจะมาจะมีที่มาอย่าง
ไรนะครับแต่ว่าระบุว่าจะหารือแนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูล
ในรัฐสภา ก็ต้องรอดูนะฮะจะออกมาแบบไหนแล้วก็สอดคล้อง
กับที่คุณเศรษฐาเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะ
อายุรัฐบาลนี้จะอยู่นานอยู่สั้นเนี่ย